ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

การที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับมีคนเคยบอกกับผมหลายคนนะฮะว่า
เกษียณปุ๊บจนปั๊บ
แต่ถ้าเราไม่ถึงเวลานั้นเราอาจจะนึกไม่ออกจริงว่า
ชีวิตที่ไม่มีรายได้อีกแล้วจะลำบากขนาดไหน
วันนี้ครับผมมีครอบครัวที่มาต่อชีวิตในรายการของเรา
คุณตาอายุถึงแปดสิบห้าแล้ว
แต่ยังต้องพยายามหารายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องทุกวัน
เพราะภรรยาก็ป่วยลูกก็ป่วย
ตัวเองก็ใช่ว่าจะแข็งแรงแต่คุณตาก็ยังสู้

ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง
จึงต้องทำให้แยกกันอยู่กับลูกกับหลาน
ผมไม่รู้ว่าอยู่ไปอีกนานแต่แค่ไหน

ทุกวันนี้ผมอยู่กับภรร
ยา ยายอายุหกสิบแปดปี อยู่กับพ่อเลือดสองคน
สมัยหนุ่มผมเป็นทหารไปรบที่สงครามเวียดนาม
พอกลับมาจากรบที่เวียดนามแล้วไปทำยามที่มหาลัยเกษตรศาสตร์
เป็นยามถึงอายุหกสิบและเกษียณ
แล้วทางมหาลัยต่อให้อยู่อีกสิบห้าปี
พอเลิกเป็นยามแล้วมาขายอาหารอีสานกับภรรยา
มีหน้าที่ไปตลาด ไปซื้อของที่ภรรยาสั่งให้ซื้อ

ตลามอยู่ด้านหลังตานั่งอยู่ข้างล่างหยิบเลย
ห่วงมากค่ะไปไหนมาไหนยายก็เป็นห่วง
ตาก็ไม่ค่อยจะดีเป็นภาพซ้อน
หูก็ไม่ดีหูดับสมองไม่ดี
เวลาแกจะหลงแกก็หลงทันทีอย่างนี้แหละ
มันก็เหนื่อยครับเพราะว่าต้องตื่นตีสองก็ต้องทนครับ
เพราะว่าไม่มีอาชีพอะไรที่จะทำ

ตอนไป

อีก

เพราะว่าต้องระวังทั้งรถเข็นรถอะไร

ขายส้มตำก็มีรายได้อยู่ประมาณ วันละห้า
ร้อยบาทสามร้อยบาทไม่แน่นอน แต่แปด
เดือนที่ผ่านมาไม่ได้ขายส้มตำ
เนื่องจากภรรยาไปโรงพยาบาล
เพื่อผ่าตัดหลัง ก็เลยหยุดมา

พ่อก็ดูแลน้อยน้อยก็จะดูแลพ่อต่อไปนะคะ
นอกจากภรรยาผมป่วยแล้ว
ก็มาลูกสาวคนชื่อโต๊ะได้ป่วยเป็นโรคหัวใจ
เวลาไปเยี่ยมเขาก็นั่งรถเมล์สองต่อรถตู้อีกต่อ
ไปลงปากซอยบางครั้งก็ให้ลูกเขยมารับ

ครั้งแรกมาเห็นเขาเดินไม่ได้
แล้วบอกปวดหัวใจ ก็เป็นห่วง
เจอโรคหัวใจก่อน ตอนนี้ใส่บอลลูนสองครั้งแล้ว
หมอก็ตรวจเจอว่าเป็นหินปูน

คุณหมอบอกว่าผ่าเข่าข้างขวาไม่ได้แล้ว
ถ้าฝ่าผ่าแล้วก็จะเสียชีวิต
ผมก็เป็นห่วงเขาคิดอยากจะช่วย
แต่ช่วยไม่ได้เพราะฐานะของพ่อก็ยากจน
เขาก็ลำบาก แย่ค่ะ

ก็ไม่ได้เพราะบ้านแคบมาก
บ้านมันก็ผุพังแล้วหลังคาก็รั่ว
ห้องน้ำก็ซุด ซุดลงไปเยอะแล้ว
จะพังลงวันไหนก็ไม่รู้
เงินก็ไม่มีซ่อมแซมบ้าน
รายได้ก็ได้มาจาก ลุงบังคนเดียว
ผมขับวินอยู่ซอยวัดเทพลีลาครับ
ก็มีรายได้อยู่วันหนึ่งก็ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะครับ

ก็ยี่สิบห้ากิโลครับไป
ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับ
ไอ ไอมันขับรถไม่ได้ครับ
เวลาผมหาตังค์ไม่ได้ผมก็ต้องอยู่ถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับ
เจออยู่ครั้งหนึ่งมีคนกลุ่มหนึ่งเป็นเป็นพวกโจรนะครับ

เรียนทุกวันค่ะ ย่า ย่าก็เลี้ยงมาจนโตค่ะ ก็
โตมาก็รักเขาเหมือนแม่คนนึงเลยค่ะ
แถวโรงเรียนมันมีโลตัสอะ

ก็เลยช่วยย่าทำงานที่บ้าน
ก็มีกวาดบ้านถูบ้าน
แล้วก็ช่วยทำกับข้าวหุงข้าวค่ะ
ก็กลับบ้านดึกสุดประมาณสามทุ่มค่ะ
ตอนที่เดินเข้าบ้านนะคะ ก็มันจะมืด
แล้วก็กลัวว่ามันจะมีโจรด้วยค่ะ
ตอนเดินเข้ามาก็เดินประมาณกลางถนนแล้วก็วิ่งเลยค่ะ

ก็เป็นห่วงเขาว่าทางมันไกลแล้วก็มันเปี่ยวด้วยครับ

เพราะว่าย่ากับปู่เขาให้หนูมาตั้งแต่เด็กแล้ว

พ่อต้องรักษาสุขภาพนะ ได้อยู่เป็นนานๆ
ก็อยู่ไกลกันก็เป็นห่วงนะคะ

แกก็ต้องดูแลตัวเองหากินเอง

เราเป็นลูกเราก็เป็นห่วง
ก็เวลาเขาไปเยี่ยมลูกยายก็เป็นห่วง

แล้วตาก็บอกว่าเป็นห่วงยาย

ผมจะปลูกบ้านอยู่เป็นคนตัวเอง
ที่มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน

อยากให้ลูกหลานมาอยู่กับเราตลอดไป

จะปลอดภัย
ครอบครัวที่ต้องอยู่ด้วยกันคนละทิศละทางเวลาคิดถึงกันก็ต้องเดินทางมาหากัน
ถ้ามีรถมีรานี่อายุอนามน้อยก็คงไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรค
แต่คุณตาเลิศครับอายุแปดสิบห้าแล้ว นั่งรถเมย์สามต่อ
กว่าจะไปถึงบ้านที่ลูกสาวแล้วก็เดินแทบจะไม่ไหวครับ
ผมนับถือในความรักของคำว่าพ่อของผู้ชายคนนี้จริงเลยครับ
คุณตาเลิศอยู่ที่เวทีแห่งนี้แล้วครับ

ป้าโต๊สวัสดีครับ สวัสดีครับลุง
คุณตาบ้านอยู่ที่นนทบุรีเหรอครับ
ที่นนทบุรีหลังบิ๊กซีติวานนท์

ก็เอาเงินจากผู้สูงอายุ
และผู้พิการตรงข้าบ้าน
ใครได้บัตรคนพิการนะครับ ได้ทั้งสองคนครับ
ก็สองคนนี้ถ้าพูดจริงแล้วนี่ก็อยู่กันกินเหมือนก็กระเม็ดกระแม่ด้วย
ไหนมันจะค่าอยู่ค่ายาอีกผมเข้าใจนะคนเท่าคนแก่ครับ

แต่ตอนนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าป้าโต๊ะซึ่งเป็นลูกสาวใช่ไหม

เมื่อก่อนเนี่ยป้าโต๊ะดีเนี่ยตาไม่ต้องไปเยี่ยมป้าโต๊ะจะเป็นฝ่ายมาเยี่ยม
แต่ตอนนี้ป้าโต๊ะมีโรคประจำตัวมีโรคภัยไข้เจ็บมาไม่ไหว
พ่อก็เลยความคิดถึงลูกก็เลยต้องเป็นคนที่ไปเยี่ยมลูก
ตาไปตั้งแต่กี่โมงถ้าเวลาออกจากบ้าน
ออกจากบ้านเช้ามาก็ตีห้า
ก็ออกตั้งแต่ตีห้าไปถึงบ้านป้าโต๊ะกี่โมง
ประมาณแปดโมงเจ็ดโมงกว่าเนี่ย

ขากลับก็ออกจากบ้านลูกก็ประมาณห้าโมงเย็น
ถึงบ้านกันประมาณทุ่มเศษสองทุ่ม

อีกคนนึงก็ หายสาบสูญไปยังติดต่อไม่ได้

วันนี้ได้มาออกทีวีนะครับ

เผื่อว่าบุญยังมีกันอยู่

หรืออาจจะมีใครส่งข่าวให้เขา
แต่ถ้าเขาดูหน้าจอทีวีอยู่ตอนนี้
ตาอยากจะบอกอะไรกับเขาเชิญเลยครับ

ถ้าเห็นหน้าพ่อแล้ว

ก็ช่วยส่งข่าวกับพี่อ้วนด้วย

ผู้ชายคนนี้ยังรอลูกอยู่นะครับ

สหกรณ์ตรงบางกรวย

กองกิจการนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ตอนนี้ที่ไปมาหาสู่ไม่ได้แล้ว
ตาก็เลยต้องเดินทางไปเยี่ยมลูกเอง

เดือนละประมาณสี่ครั้งห้าครั้ง

ปวดขาขึ้นรถเมล์ไม่ไหว
มันเหมือนมีอะไรค้ำอยู่ในหัวเข่าอะ

แล้วตอนที่ตามาเยี่ยมป้าโต๊ะ

เพราะว่าพ่อต้องขึ้นรถเมล์มา
ว่าด้วยอายุอนามท่านก็เยอะแล้ว

และแถมยังมีของมาฝากด้วย

ตอนที่ป้าเขาเคยมาเยี่ยมอยู่บ่อย
แล้วเกิดป้าเขาหายไปเลยตอนนั้นน่ะ

รู้สึก คิดถึงเขา
ก็เลยไปดูที่บ้านเลย ไปหาเองเลย แล้วพอเห็นลูกบอกอ๋อลูกป่วยนี่นะ ใจเราเป็นยังไงตา ครับ ไปหาเองเลย ครับ
ใจก็สงสารมากขึ้น
แล้วไม่กลัวตัวเองแบบจะไปแล้วจะหลงจะอะไรเหรอ?
ไม่กลัวไม่เคยคิดเลยตรงนี้ว่า เกิดมาแล้วต้องสู้ คำว่าสู้เนี่ยใหญ่ที่สุดในชีวิต
ขอบคุณรายการนี้นะที่ทำให้ผมได้มาเจอกับนักสู้จริงผมจะขอยึดตาเป็นต้นแบบนะครับ

เวลาที่ ตาเขาต้องขึ้นรถขึ้นลาไปอย่างเงี้ย ยายรู้สึกยังไงเป็นห่วงไหม

ห่วงหนึ่งก็สายตาก็บอกตาซ้อนค่ะหมอให้ไปทำก็ยังไม่ได้ไปค่ะเพราะไม่มีตังค์
แล้วก็สองก็แบบหัวเข่าก็ผ่ามาแล้วสองข้างค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนั้นก็คือเรื่องหูครับ

หูเพราะว่าคุณตาเป็นทหารผ่านศึกผลจากตรงที่ได้ยินลูกระเบิดบ้างเสียงปืนบ้าง ครับ
ส่งผลมาถึงในตอนนี้นะฮะก็เลยต้องใช้เครื่องฟังช่วยฟังอยู่

ถ้าหายไปเบิกใหม่ คือที่โรงพยาบาลทหารพันตึกเขาให้
ค่อยจังยั่วค่อยโล่งใจไปหน่อยสาธุ

แกใช้สิทธิ์บัตรชั้นที่สอง
ก็เลยได้สิทธิ์ตรงนี้ นะครับ ครับ
แล้วเห็นบอกว่าตานั้นนะฮะไม่ได้หยุดอยู่เฉยนะ
จะเกษียณอายุมาครับคุณผู้ชม

ตอนนั้นไปสมัครงานก็คือเป็นอะไรฮะ
เป็นยามอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์

มาตอนที่เขาบอกว่าต้องให้เกษียณก็เพราะว่า
กลัวทางหน่วยเหนือจะว่าใช้

ตอนนั้นคุณยายยังดีอยู่ก็คือขายอาหารตามสั่งเหรอครับยาย

ไม่ได้ขายเก้าเดือนแล้วแปดเก้าเดือนแล้วค่ะ

ยายผ่าหลัง เพราะยังยืนตัวตรงไม่ได้ค่ะ
ไปไหนก็ใช้รถเข็นอย่างนี้แล้วก็ถ้าอยู่บ้านยายก็จะใช้ walker
ก็เลยไม่สะดวกจริง ไม่สะดวกค่ะเพราะว่าเดินเองยังไม่ได้
ยายแล้วถ้าเกิดว่ายายดีขึ้นเนี่ยจะกลับไปขายไหมครับส้มตำ

ฝากเอาไว้เลยนะฮะเดี๋ยวถ้าเผื่อว่าวันหนึ่งวันใดกลับมาเปิดร้านขายส้มตำหรืออาหารตามตามสั่งนะครับ
ประชาสัมพันธ์ลูกค้าเก่าๆน่าจะมีอยู่เนาะ ก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยเจ้าเก่าเนาะ ค่ะ ค่ะ
โต๊ะบ้างตอนนี้เป็นไงบ้างครับอาการ
เป็นหัวใจค่ะแล้วก็ปวดขา
มันปวดหนักขนาดไหนครับเวลาที่เป็นขึ้นมา
บางครั้งก็ลุกไม่ไหวเดินไม่ไหวจนขานี่บวมหมดน่ะ
ก็ได้ลุงบังมั่งน้องวามั่งเหรอลูกช่วยกันเหรอ
ลุงบังแล้วลุงบังแล้วบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
มีอาการป่วยกับเขาอีกบ้างไหมเนี่ย

บางทีไปขับรถก็เจอควันรถเจอควันรถเยอะๆมันก็ไอครับ
ผมถามหน่อยสิฮะแล้วบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้เป็นของใครครับ
เป็นไอ้นั่นนะเป็นมรที่เป็นมรดกของเขา

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับลุงบังเนี่ยเป็นสามีของป้าโต๊ะนะฮะ
ก็คืออาชีพขี่มอไซค์รับจ้าง

เห็นบอกว่าไอ้ขับมอเตอร์ไซค์ไปกลับอย่างนี้

มันมาดักรอตรงปากทางเข้า
เข้าเข้าถนนเส้นบ้าน
ลุงบังสังเกตได้ยังไงก็คือมันเทียวไปเทียวมาหรือไง
ครับมันมันมันซุ่มอยู่พอพอผมเลี้ยวรถทางเข้าบ้านปุ๊บ
มันพุ่งออกมาเลยสองคันแล้วมันก็ประกบ

น้องวาบ้างลูกอยู่กับคุณปู่คุณย่ามา

ก็มาใช้ชีวิตอยู่กันสามชีวิตในบ้านหลังนี้แหละลูก

ทำอะไรบ้างแบ่งเบาหน้าที่อะไรผู้ใหญ่ได้บ้างลูก

กวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าว
เห็นบอกว่านี่ก็อีกหนึ่งผู้หญิงนะที่เดินเข้าบ้านเวลาไปโรงเรียนเหรอลูก

ก้มหน้าก้มตาเดินถ้ามีโทรศัพท์ก็อย่าเล่นโทรศัพท์ในเวลาเดิน

ต้องดูลูกต้องดูแลตัวเองให้ได้
รู้สึกยังไงบ้างลูกที่บ้านเราไม่เหมือนกับคนอื่นเขา
รู้สึกอะไรเลยค่ะเพราะว่าได้รับความรักมาเต็มที่ค่ะ

ตาบ้าง ฟังหลายๆคนในครอบครัวนะผมผมก็ยังยืนยิ้มยืนชื่นใจอยู่นะว่าหลายๆคนนี่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ
วันนี้ที่มารายการเกมต่อชีวิตเนี่ยตาเลิศครับอยากจะมาแก้วิกฤตอะไรในครอบครัวของเรา
อยากจะ หาเงินปลูกบ้านให้ลูกอยู่ จะได้อยู่ร่วมกันแล้วมีรั้วรอบขอบชิด ไม่ต้องระวังขโมยโจร
สังเกตคำพูดของผู้ชายคนนี้ไหมครับคุณผู้ชมว่า คำว่าลูกจะมาก่อน ลูกจะมาก่อนอยู่ตลอดเวลา
ทั้งที่ตัวเองก็ไม่แข็งแรงแล้วแทนที่จะต้องบอกว่าตาอยากจะเอาเงินนี้ไปสร้างบ้านอยู่กันก่อนในบ้านปลายชีวิตแต่เปล่าเลย อยากทำให้
อยากทำให้ลูกอยู่ดีมีความสุขมีรั้วรอบขอบชิดอยู่จงปลอดภัยเท่านี้ก็เป็นความหวังของตาเหรอ

ตาจ๋าขอเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวช่วงหน้าต้องช่วยกันตอบคำถามนะครับสี่ข้อว่าวันนี้จะได้ทุนไปต่อชีวิตหรือไม่ความฝันของตาจะสำเร็จหรือไม่อยู่ที่ช่วงหน้าขอให้โชคดีนะครับ

ความเป็นนักสู้ของคุณตาที่ไม่ว่าจะต้องเดินทางไกลสักแค่ไหน
ยากลำบากสักเท่าไหร่หรือต้องดูแลใครอีกสักกี่คน
ชายชะลาวัยแปดสิบห้าคนนี้ครับยังไม่หมดพลังแรงกาย
และพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อคนที่เขารักเพื่อลูกเพื่อคนในครอบครัว
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับสู้สุดใจเพื่อคนที่คุณรักหรือยัง
ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันนะครับว่าบ้านที่คุณตาอยากจะสร้างให้กับลูกสาวนั้นจะสำเร็จหรือไม่
ด้วยการตอบคำถามสี่ข้อให้ถูกในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
โรงพยาบาลทหารผ่านศึก อยู่เขตอะไร